นี่พ่อหนุ่มคนนี้ขอเข้าวงการพี่เวียสุกลวัฒน์จ้า
เป็นไงอยากจะเป็นพ่อคงพ่อค้ารักต้นไม้กับเขาบ้างเหมือนกันนะคะ
นี่แหละค่ะพี่เวียของเราสุดหล่อเขาสายธรรมชาติอยู่แล้วคุณผู้ชม
พี่เวียนี่นะคะเขาโพสต์ฝากเนื้อฝากตัวกับการรับบทเป็นพ่อค้า
ขายต้นไม้ตั้งชื่อไว้แล้วนะเขาบอกว่าตั้งไว้ตั้งนานแล้วด้วย

พี่เวียก็เขียนเล่าที่มาที่ไปของการเปิดร้านต้นไม้ด้วยนะคะ
บอกว่าผมและคุณพ่อปลูกต้นไม้มาด้วยสองมือตั้งแต่ผมเด็กแล้ว
ทุกครั้งที่ผมได้สัมผัสต้นไม้มันรู้สึกความเย็นสงบร่มรื่นได้ความสุขอะไรแบบเนี้ยเออ
แล้วบอกเลยว่าต้นไม้ทุกต้นที่ผมดูแลนี่นะคะประคบประงมมาด้วยหัวใจ
อยากจะมอบความรักที่เพาะปลูกกันมาส่งให้คนที่รักต้นไม้เหมือนกันด้วยค่ะ
แล้วพอพี่เวียเขาฝากเนื้อฝากตัวฝากร้านเป็นพ่อค้าแบบนี้แล้วนะคะ
เห็นได้เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่เวียเขาเป็นคนแบบลุยนะ
ลุกคลีกับธรรมชาติแล้วก็ใช้คำนี้แล้วกัน
ให้ความสนิทสนมทำความรู้จักกับต้นไม้แทบทุกต้น
ลึกซึ้งปลูกกันไว้เต็มบ้านเลยหลายชนิดหลายสายพันธุ์นะคุณ
ไม่ใช่แค่ว่าเออช่วงนี้เขาฮิตพันธุ์นี้ก็ไปปลูก

คิดว่าอยู่ในป่านะเพราะว่าต้นไม้เยอะจริงนะคะคุณผู้ชม
วันหยุดเนี่ยก็พาไปหาซื้อต้นไม้ด้วยตัวเองด้วย
ขับรถไปนู่นไกลที่ไหนก็ไปอย่างล่าสุดไปนครนายก
แล้วก็ยืนยันว่าพี่เวียรักการปลูกต้นไม้จริง
ตอนนี้เทิร์นโปรเป็นพ่อค้าและเอฟซีจ๋า

วันไหนพี่เวียอารมณ์ดีสบายใจ
เปิดไลฟ์ขายต้นไม้ดูหน้าหล่อพี่เวียไปด้วย

ใช่น่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับต้นไม้ได้ดีทีเดียวเลยนะคุณผู้ชมช่วงนี้
เออนี่เราก็เข้ากับ มีต้นรักขายปะคะพี่เวีย ไม่
ธอจะปลูกต้นรักของเขาเหรอยังไง อ๋อ ต้นรักเขาไง

เออนะคะคุณผู้ชมค่ะดูรูปพี่เวียเพลินระวังนะจ๊ะเดี๋ยวกดโอนไม่รู้ตัว